แต่คุณในที่สุดก็เคยจะแบบว่า
มันเป็นรักครั้งแรกของเราเนี่ย

ก็หนีหยุดสองสามเดือนเลยครับ ครับ

จนได้ผู้ใหญ่สนับสนุนดีด้วยที่คุณมี วันนี้ครับ
ก็นายให้โอกาสด้วยครับท่านพลเอกทวีปจันทโรจน์ครับ
สรุปแล้วดวงอย่างนี้เขาเรียกว่ามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ป่ะ

วันที่มีชื่อฉันแล้วมีโอกาสสำเร็จแล้ว

จากตั้งแต่วันนี้นะฮะสองมีนาคม
เป็นต้นไป ผู้ใหญ่

จะเห็นค่ามากขึ้นจะให้โอกาสมากขึ้น

ราศีไหนฮะ โอ้โหหลายราศีนะ
เอาชัดเลยหนึ่งชาวราศีตุล

จนในที่สุดคุณก็เป็นตัวแทน

ตอนนั้นกว่าจะฝ่าด่านได้ยากไหมฮะ โหยากไหมยาก
ครับเพราะเรามีคู่แข่งเยอะ

เขาเอามาแข่งกัน ยี่สิบสี่ครับ อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ก่อนเบนเจอร์เพศด้วยเตรียมเบนเจอร์เพศด้วย

เขากลัวเขาว่าเบญจเพศกลัวยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกบางคนจะกลัวช่วงนั้นอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตดวงนี้คือ
ช่วงนั้นมันตกตรีวัยในช่วง สิบแปดปีสี่เดือนถึงยี่สิบห้าปี มันเป็นช่วงเวลาที่ตกวัยดาวพฤหัสบดี หนึ่งผู้ใหญ่หนุน อืม อืม
สองกำลังกายกำลังใจพร้อม
สามคู่แข่งอุปสรรค

ชีวิตคุณที่เขาบอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไปจนที่คุณรับไม่ทัน
สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือเปลี่ยนอะไรบ้างฮะ
ที่พวกเพื่อนฝูง

มณัฐเนี่ยเขามีพื้นในดวงชะตาเนี่ย
ดาวเจ้าเรือนเพื่อนเนี่ยมากุมจุดเกิดเขา
แปลว่าเขาเป็นคนมักจะถูกเพื่อนรัก

เนื่องจากมณัฐเป็นคนเกิดวันจันทร์
ทำให้ดาวเพื่อนคือดาวอาทิตย์เป็นกาลี

ชักนำให้เสียหายมีปัญหา
ยามตูมีผีผอมตอมกัน

ผีอ้วนชวนกันหนีใช้ได้เลยกับดวงเขา
คุณพยักหน้าอย่างเดียวโดยที่ไม่พูดนี่คือ

ทุกอย่าง เวลาเราโดนเรื่องอะไรกลับมาแทงเราด้วย

ตั้งแต่สองมีนาคมเป็นต้นไป
มีโอกาสโดนเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด

คือชาวราศีพิจิกษ์ในขณะนี้นะ
มันมีดาวเสาเป็นดาวเจ้าเรือนสัชชะ

แล้วมีดาวเสาเป็นดาวเจ้าเรือนพบสหัชชะ

เสาทัพลักษณ์ทัพจันทร์จะพันร้าย

นะมากันแกล้งทำลายเอาที่เราไปเลี้ยงสังสรรค์มาบอกเมียให้เมียทะเลาะกับเรา
มายืมเงินเราบอกเดี๋ยวคืนก็ไม่คืนสารพัดทำเราเสียเงินเสียทอง สอง
ดาวพฤหัสบดีจรเข้าสู่วินาศในช่วงประมาณมกราถึงมีนา
มันคือเป็นจุดจังหวะที่เสียบข้างหน้าเสียบข้างหลัง
ชาวราศีพิจิกษ์จะโดนไม่ฟันทงเดี๋ยวหาว่าแช่ง
เพราะฉะนั้นราศีที่ต้องระวังคือราศีพิจิก
ในวันที่มนัสมีเพื่อนฝูงห้อมล้อมแล้ววันที่ทุกคน อะหักหลังด้วยหนีเราด้วย อะไรด้วยรู้สึกยังไงครับ
รู้สึก เสียเสียใจคือตอนเรามีทุกอย่างเพื่อนเข้ามาเราให้ทุกผมเป็นคนให้ทุกอย่างเลยพูดตรง

โทรไป บอกไม่มีแล้วเหมือนเอาเราไปพูดลับหลังทุกอย่าง ครับผม ครับอืมอืม ตอนที่ เป็นแชมป์กลับมาแน่นอนเขาบอกชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือตอน
เงินรางวัลที่ได้รวมจากรัฐบาลจากทุกคนให้คุณรวมแล้วคุณได้
สปอนเซอร์ สิบกว่าล้าน อะเดี๋ยวจะเพิ่งถามต่อ
ในดวงชะตาเนี่ยดวงชะตานี้ลัคนาราศีมิถุนนี่

ราหูคือเลขแปดอยู่ในเรือนการเงินในทางหูเรียกว่าราหูค้นทรัพย์
เมื่อมีเงินมากมายนั้นก่ายกอง
เพื่อนฝูงเข้ามาฉลองเงินศูนย์หาย
แล้วหายไปในพริบตาเงินจะหายไปในพริบตามันจะมีเรื่องราวนานา
ทำให้เงินหายชึบเหมือนลาหูเหมือนเงาเหมือนลม
คุณคุณคุณบอกว่าเงินสิบล้านบางคนนักนักมวยบางคนเอาไปตั้งเนื้อตั้งตัวได้ไหม
ก็อยู่นานเราบางทีเราก็เอามาทำ ลง ลงทุน
ทุนด้วยอะไร ด้วยครับ เจ๊ง เจ๊งครับ ก็เจ๊งทำอะไรไม่ ได้หรอกเจ๊ง หมด

ไม่อยู่ เก็บเงินไม่อยู่ฟันโอ
แล้วเงินแบบนี้จะกลับมาอีกไหม
มันขึ้นอยู่กับว่าต้องทายอย่างนี้นะ
เงินเกิดจากอะไร
เงินในภาษาของคนทั่วไปเกิดจากงาน
แต่ในความหมายของพุทธศาสนาเงินเกิดจากผลบุญ
เกื้อกูลเคยทำมาด้วยทานกิริยาด้วยการทำทาน
ทำทานกับพระเรียกว่าสังกฐาน
ทำทานกับคนเรียกว่าสงเคราะห์ทานในรูปแบบต่าง

ไม่ใช่ไม่ใช่บุญอันเกิดจากการนั่งสมาธิหรือสวดมนต์

เพราะฉะนั้นบุคคลใดไม่เคยทำทานในรูปแบบต่าง

มันจึงถามว่าตัวของมณัฐที่ผ่านมาตอนมีโอกาสได้ทำทานสร้างทานบ้างหรือไม่
ถ้าไม่ได้สร้างไอ้ที่จะกลับมาใหม่จะยากแล้วนะจะลำบาก อืม
ต้องถามคุณว่าปีแรกเงินก็ยังอยู่ดีอยู่แหละ
ปีที่สองถ้าสมมุติใครติดตามข่าว

ติดผู้หญิงติดเที่ยวกลางคืน
จนเงินสิบล้านนั้นหมดภายในปีที่สองนี่จริงป่ะฮะ

ถามว่าเราก็มีทำธุรกิจถามว่าเล่นไหมมีเล่นแต่ผมไม่ไม่ใช่คนเล่นการพนันเยอะ

จากสิบล้านในปีที่สองเหลือเท่าไหร่

รถรถทัวร์โต๊ะสนุกแล้วก็มาตอนนั้นก็มาทำรีสอร์ทกับ ที่บ้านครอบครัวตอนคนเก่า

สรุปเงินสิบล้านหมดไหม
ถามว่ามันได้สิบล้านมันมีมันมีแบ่งเป็นเงินเดือนด้วยครับ

เงินเดือนครับ ก็มีอยู่ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ ไม่ใช่เป็นไปอย่างตามข่าวลือว่าคุณตกอับแล้วไม่เหลือเลย เคยได้ยินข่าวเหล่านี้ใช่ไหม ไม่ เคยเคยได้
ยินข่าวบางทีผมก็หัวเราะผมก็บอก
บางทีผมก็น้อยใจนะ บางทีเอาข่าวไปเขียนแบบมันเกินความจริงอะไรไปด้วยครับ ครับ อืม อืม อืม ว่าคุณทุก

สู้กับตัวเองต้องลดน้ำหนักสิบเจ็ดโลเดือนเดียว

ก็อดนะครับอดข้าวแล้วก็ซ้อมไปเก็บตัวอยู่เมืองนอก
นี่ถ้าออกยาลดความอ้วนคนซื้อตายเลยนะเนี่ย
หมายถึงคุณสามารถลดได้สิบเจ็ดกิโลภายในหนึ่งเดือนครับผม

สู้หลายอย่างแล้วโดนแบบว่าโดนคอรหาเยอะ

โดนเขียนข่าวบางทีมีนักข่าวเขียน
ถ้าเอามานัดไปนะได้เหรียญนะ ให้ได้เหรียญกลับมาจะเอ
นอนให้มนัสเอาเท้าเหยียบหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ

ผมเป็นนักกีฬาไปเป็นตัวแทน

ผิดหวังไหมคะที่เราไม่ได้เหรียญทอง

ตั้งเป้าก็แค่ได้เหรียญทองแดงก็ดีใจแล้ว
เพราะถ้าได้เหรียญทองแดงผมก็เป็นนักกีฬาประวัติศาสตร์

เลยใช่ไหมได้เหรียญเงินนี่แหละ

เรายังมีชีวิตที่สนุก

ก็ดีก็ก็กลับมาก็ยังสนุก

ก็กลับมาเรามีปัญหาเรา
ตอนแรกก็เครียดเรื่องครอบครัวด้วย

แล้วมันจะใช้ชีวิตแบบเสเพเพบอยเลย
พูดตรงครับครับ

ปีพศอะไรพอจำได้ไหมฮะ สองพันแปสองพัน แป ดสอง พันแปด

มันยังเป็นเหรียญเงินอยู่นะ อาจารย์ยัง มันเป็นเหรียญเงินทั้งๆที่เงินก็มีด้วยแต่ชี

ชีวิตกับเพื่อนไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลยครับ

คืออย่างนี้ ในสิบสองราศีเนี่ย
มันมีราศีที่มีความหวั่นไหว

ราศีได้แก่ราศีมิถุน

ราศีกุมและราศีมีน

มันมักจะถูกโอ้โลมปฏิโลม

ของโลกีวิสัยของเพื่อนฝูง

ถ้ามันไม่อยู่ในวินัยหรือกรอบหรือกติกา

มันจะนำไปสู่ในเรื่องที่อะไรก็ได้

อยู่ในวินัยมามากแล้วสบายสักนิดไม่ได้เหรอ

ราหูนำดวงชะตาเขาเพราะฉะนั้นไอ้ตัวราหูนำเนี่ย

เกี่ยวข้องกับท่องเที่ยว

ตกเย็นมาชวนเพื่อนชวนเที่ยวไป

นอนกลางวันใช่ไหม นอนกลางวันใช่

ก็เจอเยอะหาว่าเราเที่ยว

แต่เขาหาว่าผมติดการพนันเยอะ

แต่มันไม่ได้เล่นแบบโอ้โหหมดทีเป็นอย่าง

ที่คุณไปตีไก่ทีคู่ละเป็นล้านล้าน

คุณเคยได้ยินข่าวนี้ใช่ไหม ผมไก่ชนเนี่ยผม

เงินทองก็ยังมาแต่ชีวิตเริ่มจะพังแล้ว ครับผม
แต่ชีวิตมันเริ่มพังจริงคือหลัง
อีกสี่ปีคือคุณกำลังจะเตรียมไป

ครับ เขาบอกว่านั่นแหละเป็นจุดหักเห

แรง อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณฮะ

คือเราไปหาใครก็หาว่า

คัดโอลิมปิกครั้งที่สามครับครับแล้วผมก็หนีออกมา หนีออกจากค่ายที่เก็บตัวอืม
แล้วก็มาหาพี่บาทพี่สมรักครับแล้วพี่สมรักเขาก็ถามว่า
มีอะไร ไม่ไม่ทำไมไม่เก็บตัวไม่ไม่ซ้อมอะไรอย่างนี้
ผมบอกผมก็เล่าผมก็บอกมีปัญหาข้างในอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
พี่สมรักบอกเฮ้ยไม่ได้ กีฬาโอลิมปิกเนี่ยมันต้องเอาคนเก่งที่สุดในประเทศไทยเป็นตัวแทน
ไม่ใช่นึกยังไงจะเอาใครไปเองซ้อมอยู่นี่แหละเดี๋ยวพี่ ชนให้
คือพี่บาสหาวิ่งเข้าหาผู้ใหญ่ทุกอย่างคือให้ผมไปคัดตัวกับทีมชาติที่ว่าเขาจะเอาเอาไปแทนผม
แล้วผมก็ไปคัดผมก็ชนะเขาขาดเลยแล้วผมก็ได้เป็นตัวแทนให้ไปคัดตัวเป็นตัวแทนประเทศ
แต่ผมไม่ไปอีกผมหนีอีก หนีเลยไม่ติดต่อพี่บาสโกรธเลยหนีแบบไม่ไปแข่งขันโอลิมปิก
ตัดบอกว่าตัดพี่ตัดน้อง ครับปีกว่าพี่บัสไม่คุยไม่อะไรกับผม
เพราะว่าไปรับหน้าไว้แล้วครับใช่แกรับหน้าแทนทุกอย่าง แล้วไม่เสียดายโอกาสตอนนั้น
ถามว่าเสียดายไหมเสียดายแต่คือเราเข้าไปเราก็เหมือนเดิม ใช่ครับไม่มีความกดดันผมก็หนีเหมือนเดิม ไม่มีความสุข
มันมีมันมีรายละเอียดในการกดดันเยอะแยะมากมายระหว่างการซ้อมระหว่างการเก็บตัวที่จะไป

คุณมีโอกาสได้เหรียญ ได้เหรียญอะไร

ก็เหตุผลมาจากตัวต้นเรื่องเลยคืออารมณ์ที่หวั่นไหว ครับ
แสดงว่าถ้าวันหนึ่งมณัฐได้ไปนั่งไต่ตรองให้เป็นครูแก่ตัวเองในเหตุการณ์นี้

ถ้าเราเข้มแข็งในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะ

เอาก้าวข้ามอุปสรรคและปัญหาเกิดจากปากคนและแรงกดดันต่างนานา

สรุปเราก็เห็นข่าวคุณอีกครั้งหนึ่ง

ดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาเมื่อชาติก่อน

นี้เลยเป็นกุศลผลบุญได้พบคบหา

และมีโอกาสได้ผ่านมาแล้วผ่านไปกับใครหลายคน

ราศีที่จะมีความรักที่สดใสมากกว่าเดิม
หรืออาจจะเป็นคนโสดแล้วมามีความรักสดใส
หลังจากที่เคยอกหักมาแล้วก็ได้